ที่ชนบุรีนะคะจ่าเอกชวริตที่ชนรถจักรยานยนต์เด็กวัยรุ่นห้าคนจนบาดเจ็บเดินทางเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
รับนะคะว่าชนจริงทางด้านต้นสังกัดก็เร่งเยียวยาผู้บาดเจ็บ
ติดตามประเด็นนี้ได้จากรายงานเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสีบอลทองเปิดไฟสูงขับมาด้วยความเร็ว
ชนกวาดกลุ่มรถจักรยานยนต์สองคันที่มีกลุ่มวัยรุ่นสองคน
กำลังช่วยกันถีบดันรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้หญิงสามคนที่เสียอยู่
ล้มกระเด็นไปคนละทิศคนละทางได้รับบาดเจ็บ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิท
ใกล้ตลาดโต้รุ่งเอกธานีอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อเวลาห้าทุ่มเศษของวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุมีภาพกล้องวงจรปิดอีกมุม
เห็นนายทหารยศจ่าเอกเจ้าของรถ
เดินลงจากรถมาดูความเสียหายบริเวณหน้ารถของตัวเอง
ลักษณะคล้ายกับคนเมาเดินเซไปมา
จากนั้นได้ขึ้นรถขับหลบหนีไป
ผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บ

จนไปพบรถกระบะคันนี้ขับไปในหน่วยบัญชาการพิเศษทางเรือ

เห็นคนนอนเปิดแอร์สบายใจอยู่ในบ้าน
และมีรถกระบะคันที่ชนวัยรุ่นทั้งห้าคนจอดอยู่หน้าบ้าน
จึงแจ้งต่อสังกัดให้ช่วยเหลือ
แต่แล้วจ่ายเอกเจ้าของรถได้แอบขับรถหลบหนีไปอีก
ตัดสินใจแชร์คลิปกล้องวงจรปิดขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียล
ให้ช่วยกันตามตัวจ่าเอกคนนี้มารับผิดชอบกับสิ่งที่ก่อขึ้น เราเข้าไปค่ายทหารตอนสี่ทุ่มแต่เราอะเป็นครอบครัวทหารไงคะเรามีบัตรผ่านอยู่แล้ว อะเขาก็ปล่อยให้เข้า อะปล่อยให้เข้าเราก็บอกไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยอะปล่อยเราก็เอาไฟฉายอะ ค่อยๆส่องแบบ
ส่องแบบทะเลทะล่าไม่ได้เนอะค่ายทหารอะส่องไล่เลย ในนั้นอะส่องไล่หมดจนไปเจออะพี่เจอแบบตามคลิปเลยอะ
ใช่เลยแล้วหนูจะทำยังไงหนูจะเข้าไปมันไม่ได้
เพราะหนูก็รู้กฎหมายใช่ปะล่ะมันหนีมันปิดไฟรถออกทางไหนไม่รู้
เพราะเราไม่ได้ค้นเพราะเรามาออกันอยู่ตรงเนี้ยพี่เพราะเขาพูดว่า
ค่ายมันออกไม่ได้หรอกมันหนีเออพอทุกหน่วยอะพร้อมอาวุธอะ
หน้าบ้านมันอะถึงหน้าบ้านมันปุ๊บอะไม่มีรถจอดแล้วอะ
พอคนของหนูโทรมาว่ารถมาแล้วหนูก็เลยบอกตำรวจ
ตำรวจก็เลยไปเอาไปก็เจอแต่รถนะพี่ตามข่าวเลย
แล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยแต่ลูกหนูยังไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย
ลูกหนูเขาให้รอสองวันอะพี่เขาบอกติดเสาร์อาทิตย์
ทั้งที่ลูกหนูต้องผ่าตัดอะ หนูโมโหตรงเนี้ย
น้องแน็กวัยสิบสี่ปีหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่า
เขากับเพื่อนได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปร้านสะดวกซื้อ
ขากลับได้พบกับผู้หญิงสองคนสาวสองหนึ่งคน
รถเสียจอดอยู่ข้างทางจึงเข้าไปช่วยเหลือ
ขณะที่กำลังช่วยกันถีบดันรถของกลุ่มผู้หญิง

จู่ก็มีรถกระบะของจ่าเอกขับมาด้วยความเร็ว
เหยียบตีนผีพุ่งชนพวกเขาเต็มแรง

ขับรถหลบหนีไปไม่สมกับที่เป็นทหาร
ควรจะมีน้ำใจลงมาช่วยหน่อยหนึ่งก็ยังดีครับเป็นทหารควรที่จะมีระเบียบวินัย ควรที่จะ ช่วยหน่อย เพราะว่าเห็นเป็นเด็กเห็นเป็นผู้หญิงก็ช่วยหน่อยก็ยังดีครับไม่ใช่หลบหนีอย่างนี้อย่างนี้เป็นทหารได้ไงไม่มีความรับผิดชอบไม่มีอะไรหนีอย่างเดียว ไม่ควรที่จะเป็นทหาร ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้จ่าเอกคนดังกล่าว
เดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจสพภูตาหลวง

วงสำราญสังกัดกองพันก่อสร้างและพัฒนา
กรมสนับสนุนหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
โดยยอมรับสารภาพว่าขับรถชนผู้บาดเจ็บทั้งห้าคนแล้วหลบหนีจริง
ตำรวจจึงตั้งข้อหาจ่าเอกชวริตสองข้อหา
คือขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และข้อหาเฉียวชนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและไม่ลงไปช่วยเหลือขับรถหนี
กองทัพเรือยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย

และจะให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บจนกว่าจะหายดี
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน